ตัวแม่ในวงการบันเทิงหลายคนอาจจะต้องหลบให้กับคู่นี้นะคะ
สำหรับแม่โบวันด้าแล้วก็น้องมะลิพาขวัญสหวง
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงค่ะสำหรับน้องมะลิสามจุกดุ๊กดิ๊กขวัญใจมหาชนที่ขณะนี้คุณแม่โบแวนด้าพาลูกสาวเปิดตัวครั้งแรกกับการรับหน้าที่เป็นแบรนด์แอมบัสเดอร์นมพร้อมดื่มโดยภรรยาสาวของ
พระเอกผู้ล่วงลับเผยว่าใช้เวลาตัดสินใจรับงานนี้ไม่นาน เนื่องจากเห็นว่าตรงกับช่วงวัยของลูกสาว
ซึ่งอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัว
จะเป็นผู้ดูแลและช่วยคัดเลือกทั้งหมดค่ะ
ส่วนความคืบหน้าการเตรียมตัวเป็นผู้จัดละครตามความฝันของสามีผู้ล่วงลับนั้น

โดยจะชัดเจนหลังจากงานทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวัน
ทั้งยังยืนยันว่าข่าวลือการเตรียมเซ็นสัญญา
ทำละครให้กับสถานีต้นสังกัดของปอทฤษฎีนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ
มากครับ

คุณอาเขากำลังคุยให้อยู่อะค่ะ ซีรีส์ที่จะกันทำตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วฮะ ก็อยู่ในช่วงกำลัง
เริ่มจริงจังเนี่ยก็ขอให้ผ่านช่วงร้อยวันของพี่ปอไปก่อน
แล้วพอผ่านไปน้องเข้าเรียนทีนี้ก็จะได้เต็มตัวแล้ว
ไปเซ็นสัญญาเป็นผู้จัดกับทางช่องเรียบร้อยแล้ว ยัง

นี้แม่โบยังให้สัมภาษณ์ถึงทายาทคนแรกน้องออโต้
ว่าตอนนี้ก็มีไปมาหาสู่กันบ้าง
แต่หากอนาคตจะย้ายมาอยู่ด้วยกันอย่างถาวร
ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของลูกชายด้วยค่ะ
ก็เหมือนเดิมมีความสุขสนุกสนานดีทุกอย่างค่ะ

จริงน้องอาจจะอยู่กับคุณตาคุณยาย
เพราะว่าเขาจะมีเพื่อนอยู่ที่นั่น
พี่สาวก็จะอยู่ในวัยเดียวกับเขาผู้ชายเหมือนกัน

พอมาก็จะอยู่กับพี่ปอโบมะลิอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทุกคืนค่ะนอนด้วยกันทุกคืน

ถ้าน้องรู้สึกว่าอยากจะมาอยู่กับพี่น้องออโต้อยู่หัวหินค่ะ